ช่วงนี้มาดูประเด็นที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอกกันหน่อยนะคะ

วันนี้ลุงพลเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาเกี่ยวกับคดีไม้หน้าบ้าน
ทั้งไม้ทั้งทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวหลายคดีเหมือนกันตอนนี้

ทนายสิทธาจะรับทำคดีน้องชมพู่ให้กับลุงพลหรือเปล่านะคะ

รายงานเข้ามาจากพื้นที่ค่ะเชิญค่ะ
ความเคลื่อนไหวจากบ้านกกอกในวันนี้ยังคงเป็นความเคลื่อนไหวของนายชัยพลวิพา
ซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่นะคะ
แต่ว่าในส่วนของคดีความคืบหน้าการเสียชีวิตของน้องชมพู่นั้น
ในวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้ามากนัก
แต่ว่าในส่วนคดีของนายชัยพลวิพาลนั้น
มีการแจ้งข้อกล่าวหารวมสองคดีด้วยกันในพื้นที่สถานีตำรวจภูทรกกตูม
ขณะเดียวกันวันนี้นายชัยพลก็ได้มีการไปพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องของคดีของน้องชมพู่กับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศในช่วงของการเข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา
ที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมนะคะซึ่งต้องบอกว่าใช้เวลากว่าสองชั่วโมงค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะของการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ของนายชัยพลวิพานะคะซึ่งเป็นลุงเขยของน้องชมพู่
ที่เดินทางไปที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมเพื่อที่จะเข้าพบพนักงานสอบสวน
สพกกตุมจังหวัดมุกดาหารค่ะเพื่อที่จะรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ในคดีครอบครองไม้ห่วงห้ามโดยไม่ได้รับอนุญาตตามพระราชบัญญัติป่าไม้
พศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่นะคะรวมไปถึงคดีทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าว
ที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีไว้สามข้อหาด้วยกันก็คือข้อในส่วนของข้อหาทำร้ายร่างกาย
มขืนจิตใจแล้วก็พยายามชิงทรัพย์นะคะโดยการเข้าให้ปากคำ
การเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้ใช้เวลาในการเข้ารับทราบข้อกล่าวหา
ประมาณสองชั่วโมงค่ะก่อนที่ลุงพลจะมีการออกมาเปิดเผยนะคะ
ว่าการเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย
แต่ว่าลุงพลได้ให้การปฏิเสธนะคะในส่วนของคดีไม้มะค่า
รวมไปถึงคดีที่พยายามชิงทรัพย์ผู้สื่อข่าวนะคะแต่ว่าในส่วนของคดีทำร้ายร่างกายนั้น
ให้การรับสารภาพแล้วก็จากนี้ก็จะขอต่อสู้ในชั้นศาลด้วยค่ะ
เบื้องต้นนะคะ นายชัยพลก็ได้ให้ถ้อยคำกับพนักงานสอบสวนไปทั้งหมดแล้ว
อย่างเช่นกรณีเรื่องของการทำร้ายร่างกายผู้สื่อข่าวพร้อมกับยืนยันว่าไม่ได้กระทำการตามที่ถูกกล่าวหารวมถึงไม่มีเจตนาด้วยนะคะ
จุดที่สองที่วันนี้นายชัยพลวิพานะคะมีการเดินทางไปพบกับทนายตั้มก็คือที่จังหวัดสกลนครที่โรงแรมแห่งหนึ่งนะคะ
วันนี้ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเดิมเนี่ยมีนัดหมายกับลุงพลแล้วก็ป้าแตนก็คือนางสมพรหลาโพนะคะ
เพื่อที่จะไปสักการะพระธาตุเชิงชุมแหล่งท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดสกลนคร
ผู้สื่อข่าวมีการสอบถามนายสิทธาในช่วงเช้าทำให้ทราบว่ากำหนดการดังกล่าวเนี่ย
ถูกยกเลิกไปแล้วนะคะเนื่องจากลุงพลมีภารกิจสำคัญ
ทำให้ไม่สามารถที่จะมานำเที่ยวได้โดยใช้เวลาเพียงเล็กน้อยที่คุยกับลุงพล
ก่อนที่จะเดินทางกลับนางสิทธาบงบอกกับผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
วันนี้มีการสัมภาษณ์ที่โรงแรมบอกว่าคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่เนี่ย
ยังคงเป็นไปตามกติกาเดิมนะคะก็คือขอเวลาให้ตัวเองได้สืบหาข้อที่จริงด้วยตัวเอง
หากมีข้อสรุปอย่างไรก็จะแจ้งให้สังคมได้ทราบในทันทีว่าจะรับทำคดีหรือไม่
เนื่องจากว่าตอนนี้ยังไม่สามารถเข้าพื้นที่ได้ยอมรับว่าหนักใจนะคะ
แต่ยิ่งทำให้มีความท้าทายว่าคดีนี้ต้องมีอะไรแน่
ขณะเดียวกันทนายสิทธายังกล่าวถึงกรณีที่สังคมมองว่า
ลุงพลร้อนตัวหรือไม่ที่มีการว่าจ้างทนายล่วงหน้าทั้งที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหานะคะ
ทนายสิทธาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกตินะคะเพราะว่าหลายคดีที่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหา
ไม่มีการตกเป็นผู้ต้องหาแต่มีการจ้างทนายมาเตรียมสู้คดี
หากรู้สึกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ค่ะ
จากนั้นนะคะทางด้านของนายชัยพลรวมไปถึงนางสมพรหรือว่าลุงพลกับป้าแตนเนี่ย
ก็เข้าพบกับทนายสิทธาที่โรงแรมเพื่อที่จะมีการพูดคุยกันเรื่องของคดีของน้องชมพู่
โดยใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะจากนั้น
ทั้งคู่ก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
มีการพบข้อมูลสำคัญ
ก็คือมีพยานคนสำคัญที่ตำรวจนั้น

ทนายสิทธาบอกว่าข้อมูลตรงนี้ยังคงปกปิดอยู่
แล้วก็ยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยกับสื่อมวลชนได้
แต่หลังจากที่สถานการณ์โควิดมีการคลี่คลายไปแล้ว
วันแรกที่มีการเปิดให้เข้าพื้นที่ได้
ทนายสิทธายืนยันค่ะว่าจะกลับเข้ามาในพื้นที่อย่างแน่นอนค่ะ
ทนายสิทธายังคงไม่บอกนะคะว่าจะรับคดีการเสียชีวิตอย่างปริศนาของน้องชมพู่
รับเป็นทนายความในคดีนี้หรือไม่
แต่ที่แน่สองคดีที่วันนี้นายชัยพลวิพาหรือว่าลุงเขยของน้องชมพู่ลุงพลนะคะ
เข้ารับทราบข้อกล่าวหาที่สถานีตำรวจภูทรกกตูมก็คือคดีครอบครองไม้ห่วงห้ามนะคะ
ค่ะแล้วนี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดจาก จากบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารค่ะ
ขอบคุณคุณวิมลวันด้วยนะคะสรุปแบบนี้นะคะ คดีที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่
ทนายสิทธาบอกขอขอลงพื้นที่ก่อน ขอดูก่อน
ใช่ค่ะขอดูก่อนยังไม่ได้ยืนยันนะคะว่าจะทำให้นะคะ